เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องนักเรียนเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะ
วันนั้นที่หอวังใช่ไหม ใช่ที่เราเพิ่งเล่าไปเองค่ะพี่อุ๋ย

ล่าสุดเมื่อวานนี้ตอนเย็นดูภาพจากกล้องหน้ารถของผู้ปกครองที่เขาจอดอยู่หน่อย
บดินเดชาสิงสิงหเสนีแถวรามคำแหงแถววังทองหลางในกรุงเทพ
ดูนะฮะฝั่งขวามือมีวัยรุ่นสามคนขี่จักรยานยนต์มา จอดอยู่สักแป๊บนึง
เดี๋ยวจะไปวนรถกลับมาฝั่งนี้ นี่เป็นกล้องหน้ารถของผู้ปกครองนะฮะนี่
แล้วลงมาสองคนเห็นน้องเขาเดินมากันสามสี่คน ชักมีดมาคนนึงอีกคนนึงชกเข้าไปนี่ฮะ
แล้วก็พากัน หนีไปคือตรงที่เดินตรงมาหาน้องคนนี้เนี่ยคนที่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยชักมีดขึ้นมาด้วย
เหมือนกับจะเอาเข็มพระเกี้ยวที่ติดอยู่ที่หน้าอกเสื้อเขา น้องเขาไม่ยอมนะฮะอีกคนนึงเห็นท่าไม่ดีชกก่อนเลยนะฮะ
แล้วก็ดึงเพื่อนพากันขึ้นจักรยานยนต์ของอีกคนนึงขี่หลบหนีไป
คนอย่างนี้นี่ปล้นแล้วนะค่ะนี่ปล้นแล้วนะมีมีดด้วยนะฮะ
หลังเกิดเหตุผู้ปกครองที่เขานั่งอยู่ในรถแถวนี้เขาก็ลงมาดูเด็กกัน
น้องที่มากับเพื่อนเนี่ยฮะน้องคนที่ถูกชกเข้าไปเนี่ยฮะ ที่ถูกคนร้ายประชิดตัวมีดมาจี้
จะเอา เข็มพระเกี้ยวที่ติดอยู่ที่หน้าอกเนี่ยเหมือนกับเอาเอากระติกน้ำแข็งหรือ กระติกน้ำของเขาเนี่ยมาประคบ
แก้มที่ถูกชกเข้าไปอยู่นี่มีสองคนลงมานะฮะอีกคนนึงขี่จักรยานยนต์อยู่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ครับทุกผู้ชมครับแถวนี้เป็นซอยรามคำแหงสี่สิบสามทับหนึ่ง
ถนนข้างรั้วโรงเรียนบดินเดชาสิงห์สิงหเสนี เห็นแล้วน่าตกใจจริงๆนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ น้องผู้ชายเนี่ย ที่ถูกชกเข้าไปเนี่ยเอาแก้วน้ำประคบแก้มอยู่เนี่ย
บอกว่าคนที่ก่อเหตุเข้ามาจี้ จะชิงเข็มกลัดพระเกี้ยวที่ติดอยู่ที่หน้าอกเสื้อของเขา
แต่เขาไม่ยอมนะฮะวันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
นี่ฮะตรงนี้นะฮะ ริมรั้วตรงนี้เนี่ยอยู่ห่างจากประตูทางเข้าโรงเรียนแค่ห้าร้อยเมตร
เป็นเส้นทางสัญจรเข้าออกของซอยรามคำแหงสี่สิบสามทับหนึ่งด้วย
ถามว่าเปลี่ยวไหมไม่ได้เปลี่ยวเลยนะ ค่ะ
นี่เห็นไหมกล้องหน้ารถของผู้ปกครองเขาเนี่ยเย็นเย็นเมื่อวานก็ไม่ได้เปลี่ยวเลย
ก็จะมีรถผ่านไปผ่านมาตลอดเวลาค่ะเส้น
ถูกต้องยังกล้าเห็นไหมฮะ
ทางผู้บริหารโรงเรียนบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าอุกอาจมากนะ
แล้วเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยคนก่อเหตุมีมีดด้วย
เพื่อขอให้ช่วยส่งกำลังมาตรวจราในช่วงเวลาเลิกเรียน
แล้วก็ก่อนเข้าเรียนเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับนักเรียน
แล้วก็ล่าสุดเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับ
สอนอวังทองหลางทำงานอย่างรวดเร็วเลยครับ
นี่ฮะไปได้ตัวมาแล้วสามคนนี้ที่ไปก่อเหตุเย็นเมื่อวาน
ไปซ่อนตัวอยู่ในที่พักแถวรามคำแหง
ยึดมีดได้ด้วยเสื้อผ้าที่ใส่ในวันก่อเหตุด้วย
และรถจักรยานยนต์ด้วยนะซึ่งจักรยานยนต์เนี่ยชำแหละหมดแล้ว
มีการเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรพวกนี้ด้วยเพื่อจะหนีความผิด
คุมตัวไปสอบที่โรงพักนะฮะสามคนนี้อายุสิบห้าปีทั้งนั้นเลยนะฮะ
อายุแค่สิบห้าปี สองคนยังเรียนหนังสืออีกคนไม่ได้เรียน
ทั้งหมดสารภาพว่าลงมือทำจริงทำไปเพราะคึกขนอง
ถามว่าคึกขนองอะไรยังไงเขาบอกเขาอยากได้เข็มกลัดพระเกี้ยว
ที่ติดอยู่ที่หน้าอกเสื้อของเด็กนักเรียน จะเอาไปทำอะไรบอก ค่ะ
จะเอาไปห้อยกับโซ่เขาจะมีพวกโซ่ติดเสื้อผ้าของเขา
เขาจะเอาไปห้อยกับโซ่เขานะอ้างว่าไม่เคยก่อเหตุแบบนี้มาก่อนเลย
ตอนที่ก่อเหตุเย็นเมื่อวานนี้เนี่ยคือขี่รถไปกันจะไปซื้อของ
ขี่มาแถวโรงเรียนเนี่ยเห็นกลุ่มเด็กนักเรียนเดินอยู่
ก็เลยคิดว่าเออจะเอาก็วกรถกลับมาแล้วก็เข้าไปเนี่ย
เอามีดขู่เขาแต่เขาฮึดสู้นะเพื่อนในกลุ่มก็เลยชกไปที่หน้าเด็กที่ฮึดสู้
แล้วก็พากันหนีโดยที่ไม่ได้เข็มกลัดพระเกี้ยวไป
นี่ฮะตำรวจแจ้งสามข้อหานะครับร่วมกันพยายามปล้นทรัพย์โดยมียานพาหนะ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายแล้วก็เรื่องของการพาอาวุธนะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนะครับ
ตามขั้นตอนของกฎหมาย นี่ฮะ คือตำรวจบอกว่าสามคนนี้หลังก่อเหตุเนี่ย
ชำแหละรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาก่อเหตุด้วยนะครับ
กลัวว่าจะตามตัวได้ค่ะคันนี้ฮะเห็นไหมเหลือแต่ตัวถัง
กะว่าตำรวจจะได้แบบไม่เห็นเผื่อเราต้องขี่รถไปต่อ
แล้วสภาพยิ่งเป็นอย่างนี้มันยิ่งน่าสังเกตมากกว่าไหมพี่อุ๋ย
ว่าเออทำไมสภาพรถมันเหลือแค่นี้ คิดว่าขี่ไปตรงไหน
คิดว่าคนจะไม่สังเกตเหรอด้วยสภาพรถแบบนี้
เขาก็ต้องเรียกถาม มันยิ่งน่าสังเกตกว่าเดิม
นี่ฮะถูกจับจนได้นะครับเขาบอกเขาอยากขอโทษไปยังเด็กนักเรียน
เปลี่ยนคำขอโทษเป็นการกลับตัวเป็นคนดีก็ได้นะน้อง ตรงนั้น
สิบห้ากันทั้งสามคนเลยท่านผู้ชมครับตราพระเกี้ยวเนี่ย
เป็นตราสัญลักษณ์ที่ทางสถาบันการศึกษาจะได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้เท่านั้นนะฮะ
ค่ะมีทั้งโรงเรียนแล้วก็มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งไม่น่าเชื่อนะฮะ
ข้อมูลของผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยคุณจ๋าแจ่มสีบอกว่า
ได้คุยกับวัยรุ่นชายคนหนึ่งนะ เขาเป็นเพื่อนสนิทของกลุ่มสามคนที่ก่อเหตุ
เนี่ยเขารู้ว่าเพื่อนถูกจับเหมือนกับเขาก็มาดู อืม
น้องเขาบอกว่ากลุ่มพวกเขาเนี่ยนะ จะตระเวนไปไถเข็มกลัดของแต่ละโรงเรียนคุณเข็มมาสอน ค่ะ
พอได้เข็มกลัดมาแล้วเนี่ยกลุ่มพวกเนี้ยเขาบอกเขารู้สึกเท่ อ่า
รู้สึกเท่เอาไปอวดกันนะเอาไปอวดเพื่อนว่าใครได้ของโรงเรียนไหน
ใครได้มากได้ได้เหนือกว่ากันของใครหาได้ยากมากยากน้อยกว่ากัน
แต่น้องคนนี้เขาบอกกับคุณจ๋าแจ่มสีว่าเขาเห็นเพื่อนเขาถูกจับแบบ
แบบนี้นะมาจับแบบต่อหน้าต่อตาเลยมาจับถึงที่พักเลยเนี่ยเขาบอก
โอ้โหเขาเขากลัว เขาจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
อ๋อเหรอเหมือนกับว่าเราสะสมมาตอนนี้ได้เยอะหรือยัง?
กติเราไปหาที่โรงเรียนไหน?

จริงแล้วถ้าเพื่อนของผู้ก่อเหตุบอกว่า

งั้นหมายความว่าก็ไม่น่าจะใช่ครั้งแรก
อย่างที่เขาอ้างว่าก่อเหตุครั้งแรกใช่ไหมล่ะพี่อุ๋ย

บดินเดชาสิงสิงหะเสนีเดินอยู่ริมถนน
ค่ะก็คงตั้งใจเลยอะ

นี่เราเห็นแต่พวกทางฝั่งอาชีวะใช่ไหม

เข็มกัดสัญลักษณ์ท่านผู้ชมครับคุณจ๋าได้คุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่ในระแวกที่เด็ก
วัยรุ่นที่ก่อเหตุเขาอยู่แถวนั้นอะนะเป็นชุมชนเขาบอกโอ้โหในชุมชนนี้แบบ
ลักเล็กขโมยน้อยนี่เยอะมากนะบางคนถูกขโมยจักรยานยนต์ไปจากหน้าหอพักก็มี
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ แต่ยังจับตัวไม่ได้ก็มีรถยังยังหาไม่เจอเลย
นี่ฮะ ไม่รู้ว่าจะใช่กลุ่มพวกนี้หรือเปล่า ส่วนเรื่องตราสัญลักษณ์ เข็มกลัด เข็มสัญลักษณ์ต่างๆของเด็กนักเรียนเนี่ย
ชาวบ้านเขาบอกเขาก็ได้ข่าวมานะว่าไอ้วัยรุ่นพวกเนี้ยมันชอบแบบไปเอาจากเด็ก
เขาเรียกไปเจอเด็กมัธยมที่ไหนก็ไปตบเด็กเอาเข็มกลัดเขาเอาตราสัญลักษณ์เขา
เพื่อเหมือนกับจะไปโชว์เหนือในกลุ่มระหว่างกัน ว่าใครเก่งกว่ากันใครเหนือกว่ากันใครเท่กว่ากัน ในมุมของเครือข่ายผู้ปกครองสิ่งที่ทำได้คือ ต้องต้องต้องระวัง แล้วก็แจ้งเตือนไปยังผู้ปกครองใช่ไหมครับว่าให้ให้แจ้งเตือนเด็กๆว่าให้ถอดเข็มดีกว่าถ้าเกิดคนร้ายต้องการเข็มเราก็ไม่ใส่มันซะ
ก็จะได้จะได้ ลดโอกาสเรียกว่าลดโอกาสในการ เป็นเป้าถูกไหมครับ
อันนี้ทางเครือข่ายผู้ปกครองของโรงเรียนนะฮะที่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเสนอไปยังโรงเรียน
ว่าเออลองหาแนวทางเบื้องต้นในขณะนี้นอกจากการตรวจราดูแลความปลอดภัยนะ
ก็คือบอกเด็กว่าพอเลิกเรียนเนี่ยออกจากพื้นที่โรงเรียนเนี่ย ก็ให้ถอดเข็มกลัดเลย
ถอดก่อนดีกว่าไหม เก็บใส่กระเป๋าไปเลย อันนี้เป็นผู้ปกครองนะฮะ
ทางโรงเรียนก็อาจจะต้องใช้แนวทางประมาณอย่างนี้เหมือนกันค่ะนะฮะ
โหไม่งั้นก็ออกมานอกรั้วโรงเรียนก็เจอไอ้พวกนี้อีกยุ่งเลย ค่ะ